นาฬิกาสามสิบสองนาทีติดตามข่าวสารเข้มข้นกันต่อกับข่าวเช้าหัวเขียวนะคะ
ต้อนรับอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยนะคะ
เสียมาเยอะก็คือเขาเคยเข้าไปเล่นบ่อนนี้
แล้วแบบ มันเสียตังค์ไปเยอะหลายรอบหลายรอบก็เลยบอกว่า
จี้ซะเลย อยากได้ตังค์คืน เออ
คำว่าเอาคืนของเขาคือไม่ใช่กลับไปเล่นแล้วจะเอาคืน
ก็คือกลายเป็นว่าไปจี้ชิงเงินเลย
นะครับคราวนี้แซ่บแซ่บแล้วมีมุมของพี่ชูวิทย์ด้วย

แต่ว่าเราไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ตอนที่แม็กซ์เข้าไปฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดของ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
ในบ่อนการพนันแห่งหนึ่งย่านดินแดงนะครับย่านดินแดง

แม็กซ์อนุสาวรีคนที่สวมหมวกแก๊ปสีแดงอะ
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าถือปืนเข้าไป
จี้ชิงเงินสดครับจี้ชิงเงินสดที่วางอยู่บนโต๊ะ
แล้ววิ่งจู๊ดออกไปนะฮะใช้เวลาลงมือไม่ถึงหนึ่งนาที
ขณะที่กลุ่มคนที่กำลังเล่นการพนันตกใจสิครับไปก่อนแล้วเห็นปืน
ตอนแรกหลังเกิดเหตุไม่นานพันตำรวจเอกวัชลพล สุวนันทวงศ์
ท่านผู้กำกับการสอนอดินแดงบอกเพียงสั้นว่า
ยังไม่ทราบเรื่องดังกล่าวเลยและขอเวลาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
ซึ่งคงจะต้องนำคลิปที่มีการเผยแพร่ไปตรวจสอบว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไร
ส่วนจะระบุว่าเป็นบ่อนที่ตั้งอยู่ที่แฟลต์ดินแดงไหม
เบื้องต้นไม่ทราบขอตรวจสอบก่อน
นั่นท่านภูมิกับว่าแบบนั้นตอนนั้นนะครับ
ขณะที่คลิปออกไปแพร่หลายแล้ว
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ่อนดังกล่าวครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ประชาสงเคราะห์ซอยแปด หลังร้านเหล้าแห่งหนึ่งนะฮะ
ห่างจากสนดินแดงเท่าไหร่รู้ไหม แปด หกร้อยห้าสิบเมตร
เมตร ไม่ถึงกิโลหกร้อยห้าสิบเมตร สุดยอดค่ะสุดยอด
ถ้าดูจากภายนอกนะบอกแล้วว่าข่าวนี้แซ่บให้ดูต่อต่อไป ค่ะ
ถ้าดูจากภายนอกจะเห็นเป็นอาคารชุดขนาดใหญ่เป็นอาคารขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ด้วย
ด้านหน้ามีป้ายบอกว่ารับฝากรถนี่ฮะดูภาพประกอบ
รับฝากรถแต่ประตูถูกปิดล็อกจากด้านใน
ติดฟิล์มทึบดำมืดตึ๊บนะไม่สามารถมองทะลุไปเห็นในอาคารได้
ขณะที่ชาวบ้านชาวบ้านนะเมื่อกี้ท่านภูมิกับบอกว่าไงนะ

ชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าบอกว่า
เคยเข้าไปเล่นในบ่อนพนันนี้แหละนักข่าว
ไปเล่นมาได้ห้าปีแล้ว

เท่าที่ทราบบ่อนนี้ เปิดมาประมาณสิบ ค่ะ

คนในพื้นที่จะรู้จักบ่อนแห่งนี้ในชื่อของเฮียเปี๊ยกตองแปด
เฮียเปี๊ยกตองแปดตำรวจไม่รู้จัก อ่า

มีนักพนันหมุนเวียนมาเล่นไม่ต่ำกว่าร้อยคนต่อวัน

จะมีการรักษาความปลอดภัยทางเข้าออกทั้งสองประตู
แต่ไม่มีการตรวจค้นร่างกายนะ
คือเป็นแบบเป็นแบบบ่อนเปิดอะ
คือใครจะเข้าจะออกใคร จะเข้าจะออกจะเข้าจะออกเฮ้ย

คุณผู้ชมฟังผมเล่าไม่แซ่บฟังชาวบ้านเล่าแซ่บกว่า
มากี่ปีแล้วคะ

ห้าปี แล้วแล้วมันดูแบบว่าเปิดเผยหรือว่า

แบบ หรือว่ารู้กันแค่วงของ

รกิจสีเทาแล้วผมชอบฟังเขา คุณ ครับ
ชอบฟังไหม ชูวิทย์กระมวลวิสิต มองเห็นภาพเห็นที่มาที่ไป เออเฮียชู
เห็นความเชื่อมโยงเห็นความผูกพัน พี่ชูเล่าว่า
บ่อนเฮียเปี๊ยกแปดแปดแปดเป็นบ่อนขนาดไม่ใหญ่ย่านดินแดงเปิดมานานแล้ว
ส่วนเฮียเปี๊ยกนอกจากเปิดบ่อนที่ดินแรงแล้วโอ้เอาล่ะเอาล่ะ
มันจะขยายผลไปหลายที่นะพี่ชูพี่ชูบอกว่ามีที่เมืองทองธานีด้วย
เอาละ แล้วก็มีบ่อนที่ย่านสำโรงสมุทรปราการด้วย ชี้เป้าให้เลยปักหมุดให้เลย
ส่วนบ่อนห้วยขวางนั่นเหรอดอมบ่อนห้วยขวางเนี่ยไม่ใช่บ่อนเฮียเปี๊ยกนะ
แต่มีมีแต่เป็นบ่อนคนจีนนะฮะคุณชูวิทย์ให้ข้อมูลต่อ
ฟังสนุกนะฟังสนุกฟังพี่ชูเนี่ย เฮียเปี๊ยกมีพ่อชื่อสิง
ซึ่งพ่อเฮียเปี๊ยกก็ทำธุรกิจสีเทามานานแล้วเพราะรู้จักแล้วก็เดินตามรอยเท้าป่าเยี่ยม
แล้วก็ป๋าแดงที่เป็นลูกน้องของทหารในวงการสีเทา
รู้ลึกรู้จริง สนุกไหม ดูเรื่องราวสนุกไหมสนุกฟังต่อ
ส่วนบ่อนของเฮียเปี๊ยกที่ย่านดินแดงที่เปิดได้เนี่ยคิดว่าคงได้รับอนุญาตจากผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ ส่วนกรณีที่นายแม็กซ์ไปก่อเหตุคาดว่าจะเสียเงินจนหมดตัวแล้วเกิดหน้ามืด
หรืออาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่อาจจะเกิดความขัดแย้งกันเองของคนที่เสียผลประโยชน์
ฟังคุณชูวิทย์ครับ ผู้ใหญ่ไฟเขียว ให้มันเป็น น้ำให้กับ ม็อบเยอะก็เลย ตบรางวัลอะไร ไฟเขียว ดินแดง ก็ ใช่ ใช่มันเข็นผักเข็นหญ้ามันมานานแล้วก็มีม็อบ
ประจำ กองกำลังก็เหนื่อยเขาก็ต้องมีการจัดสรรอะไรที่มันเป็นรางวัลงานเนี้ยมีอะไรลึกๆกว่า มีอะไรลึกๆกว่า บอกว่า ปุ้ย ฟังข้อมูลจากพี่ชูคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แล้ว ผม แบ่งใจเล็กๆเห็นใจตำรวจท้องที่นะ ครับ จ๋า ค่ะ
เห็นก็อาจจะต้องไม่เห็น เพราะว่ามีคนสนับสนุน ผู้ใหญ่ เพราะคุณผู้ใหญ่ ไอ้คำว่าผู้ใหญ่นี่แหละ
คุณเข้าใจตำรวจท้องที่ไหม เข้าใจไหมคือบางเห็นบางทีเห็นก็อาจจะต้อง ก็ต้องทำใจไม่เห็น เข้าใจค่ะ

ถ้าอย่างนี้ถ้ามุมพี่ชูผมเริ่มเห็นใจตำรวจท้องที่เหมือนกันนะ
สังเกตอย่างหนึ่งเวลามีเหตุเกิดกับบ่อนเนี่ยนะแล้วตำรวจจะบุกไปทลายบ่อนหรือบุกไปจับผู้ต้องหาเนี่ย

คุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยนะคะแม็กซ์อนุสวรีไปไหนอะ
ไปออกรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มกัญชัย
อันนี้อันนี้ก็เป็นดราม่าหนึ่งนะดราม่า
เป็นดราม่าเลยนะคะ
ไปออกรายการโหนกระแสเสร็จปุ๊บ

นี่จังหวะที่ลงมาจากตึกมารินนท์นะครับคุณผู้ชม
ตำรวจสอนอดินแดงเนี่ยเนี่ยค่ะไปรวบตัวแม็กซ์มาเลยนะครับ

ระหว่างที่มีการควบคุมตัวแม็กซ์เนี่ย
ผู้สื่อข่าวพยายามถามถามอะไรคะ
ถามถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ

หันไปทางไหนก็มีแต่คนเสีย คืนคืนคืนนั้นเราเสียทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ผมทะเลาะกับกาดมาหลายวันแล้ว

ใช่เสียแล้วก็ทะเลาะกับกาดคุมบ่อนด้วย

ทีนี้มีโอกาสคุยกับอีกคนหนึ่งคุณผู้ชม
เสือดุสิตอ่านี่แม็กซ์อนุสวรีนะคะ
เราคุยกับเสือดุสิตเป็นเพื่อนสนิทของแม็กซ์ค่ะ

ตั้งแต่อยู่ในคุกแล้วก็เป็นคนชอบเล่นการพนัน
สาเหตุที่ลงมือจี้ชิงทรัพย์ในบ่อนเนี่ย

ที่แม็กซ์ทำเนี่ยเพราะว่าถูกโกงเงินไปร่วมล้านบาท
อันนี้เสือบอกนะแล้วก็ไปมีเรื่องทะเลาะกับกาดคุมบ่อน
แต่เหตุผลที่ยอมเข้ามอบตัวเนี่ยนะคะ
เพราะว่าครอบครัวเกรงว่าจะได้รับอันตราย
ก็เลยเอาล่ะเพื่อความสบายใจของครอบครัวก็เลย
ติดต่อตำรวจให้มารับตัวแบบนี้นะ
มอบตัวค่ะทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่นะคุณผู้ชม
ตำรวจนครบานหนึ่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงแล้ว
คืออย่างนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมีสองส่วน
อีกส่วนหนึ่งคือคดีชิงทรัพย์
จัดให้มีการเล่นการพนันเนี่ยเห็นบอกว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็มีคำสั่งเด้งเด้งห้าเสือโรงพักดินแดงเป็นเรียบร้อยแล้ว
เบอร์หนึ่งของโรงพักใครคะ ภูมิกับ รองภูมิกับสองคน ภูมิกับ
ซ้ายมาเลยซ้าย ไล่เลียงไปเลยนะคะ
สารวัตรป้องกันและปรับรามสารวัตรสืบสวนนะคะห้าคนด้วยกันค่ะ
ย้ายห้าคนนี้ไปปฏิบัติหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือยี่สิบห้าสิงหาคม
เพื่อตรวจสอบ เพื่อปล่อยให้มีการตรวจสอบว่ามีการปล่อยประละเลยหรือไม่
ถ้าเกิดว่าพบว่ามีความผิดจริงก็จะดำเนินการทั้งทางวินัยนะคะ
กระบวนการนี้ ใช้เวลาสักประมาณหนึ่งสัปดาห์น่าจะรู้เรื่องนะครับ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือคดีชิงทรัพย์นะคะ
ชิงทรัพย์ตอนนี้เนี่ยไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความ
เพราะฉะนั้นเมื่อทราบเจ้าของสถานที่ก็จะต้องสอบสวนว่ามีเหตุการณ์ชิงทรัพย์เกิดขึ้นจริงหรือไม่
ก่อนที่จะรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไปนะคะ
ฟังจากเฮียชูวิทย์ ก็น่าจะได้คำตอบแล้วล่ะว่าประเทศไทยมีบ่อนหรือเปล่า